คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแปลกๆของการไปแจ้งความกันนิดนึงที่ขอนแก่นนะคะ
คุณตาท่านนี้ค่ะขึ้นโรงพักไปเลยบอกว่าตาเนี่ยปวดฟันมาก
จะไปหาหมอฟันแต่กลัวตายกลัวไปทำฟันแล้วตาย
แล้วยังไง แจ้งความไว้ ขอแจ้งความได้ไหม แจ้งความเอาไว้ก่อนเลยเอาเดี๋ยวไปดูนิดนึงค่ะ
มาอย่างอะพ่อ ครับ อืม

ปวดแขวไปโรงพยาบาลตัวมาอย่างโรงพัก ไปผู้แจ้งความ ผมอยากผมตาย หืม มา
จากบ้านไหนใส่เม็ดใส่เม็ดใส่
กากใส่ปิดหน้ากาก มาอย่างนี้ปวดแขวไปลง

อันนี้โรงพัก แจ้งความทุกคน แจ้งความย่านผมตาย โอ้โอเคโอเคเอา
ไปโรงพยาบาลได้แล้ว โอเค ครับผม ไปโรงพยาบาลเด้อบ่ตายดอกบ่ตายเออไปโรงพยาบาลครับปวดแขวโอเคโอเคเนาะ อย่ามาใกล้กันมันจะเป็นโควิดเอ้าเออไปโรงพยาบาล
คุณตาแกน่ารักนะคะคือตำรวจก็บอกว่าคุณตาปวดฟันก็ไปโรงพยาบาลไม่ใช่มาโรงพัก
ใช่แต่คุณตาบอกว่ากลัวตายก็เลยจะมาแจ้งความเอาไว้ก่อนแต่คุณตาก็ยิ้มตลอดนะ
ครับยังยิ้มอยู่นะตำรวจเขาก็ขำงงงอะนะคะนี่คือสพบ้านไผ่ที่ขอนแก่นค่ะ
คือตำรวจเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะสารวัตรสอบสวนสพบ้านไผ่พันธุ์ตำรวจโทประเจนสุนัน
เป็นคนถ่ายคลิปนี้เลยช่วงบ่ายเมื่อวานปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรที่โรงพักตามปกติ
คุณตาท่านนี้ค่ะค่อยเดินเข้ามาในโรงพักแต่ตำรวจบอกว่าเอ๊ะมองแล้วก็แปลกเนอะ
หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยก็แล้วกันก็เลยถามว่าคุณตามาทำอะไร
ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินคุณตาปวดฟันแต่กลัวตายก็เลยมาแจ้งความเอาไว้ก่อน
ก็ถามย้ำอีกนะว่าคุณตาแจ้งความเรื่องอะไรล่ะคุณตาก็ยืนยันว่าแจ้งความเพราะปวดฟัน
แล้วกลัวว่าไปหาหมอฟันแล้วตายตำรวจเขาก็ยิ้มยิ้มอะค่ะแต่ก็แนะนำคุณตาว่า
คุณตา ไปโรงพยาบาลดีกว่าถ้าปวดฟันไม่ใช่มาโรงพักแต่คุณตายืนยันว่าตาจะแจ้งความให้ได้
ตำรวจก็เลยบอกว่าอะแจ้งความก็แจ้งความตำรวจเขารับแจ้งความเอาไว้นะคะ อ๋อเหรอฮะ
รับแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็บอกคุณตาว่าไปหาหมอฟันได้แล้ว
ถามว่ามาทำไมแกก็
ปวดแควหมายถึงปวดฟันแต่แต่กลัวตายเลยมาแจ้งตำรวจไว้ก่อนอะไรกันตอนนั้นเนี่ยครับ ก็ก็เลยถามว่ามาจากบ้านไหนอะไรแกก็
ตอบแกก็บอกว่ากลัวตายกลัวตายปวดฟันจะไปหาหมอกลัวตายเลยมาแจ้งความไว้ก่อน
แล้วสารวัตรแนะนำคุณลุงว่ายังไงบ้างครับ ก็บอกคือก็บอกว่า ปวดฟันต้องไปโรงพยาบาลแต่จุดประสงค์คือแกจะมาแจ้งความก็บอกอ้าวถือว่าผมรับแจ้งความแล้วนะไม่ตายแล้วล่ะ รับแจ้งความแล้วล่ะไปแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลได้เลยรีบไปแล้วรับแจ้งไว้แล้ว
ยอมกลับโดยดีก็ไปโรงพยาบาลต่อ
พันตำรวจโทประเจนก็เลยบอกว่าจริงแล้วตำรวจเขาก็จะถือเคล็ดกันเหมือนกัน
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมยังไงฮะถือเคล็ดยังไง
คือถ้าวันไหนเนี่ยนะเรื่องแรกที่มีคนมาแจ้งความเป็นเรื่องอะไร
วันนั้นมันจะเป็นเรื่องคล้ายกันทั้งวันเลย

อย่างเมื่อวานคนมาแจ้งความคดีแรก
เป็นคนเมาดีดกีต้าแล้วหนวกหูเพื่อน
เพื่อนเอากีต้าฟาดหัวแล้วมาแจ้งความ

พอตอนบ่ายคือคุณตาท่านนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็เลยดูเอ๊ะเหมือนคุณตาคล้ายเมา
เพราะว่าเรื่องแรกที่มาแจ้งความบนโรงพัก

แต่กลายเป็นพลิกโผล่คุณตาแกไม่ได้เมานะคะ
คุณตาปวดฟันจริงและกลัวหมอฟันจริงกลัวตาย

ทีมข่าวของเราทำงานได้ดีมาก
เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าแล้วคุณตาตกลงถอนฟันแล้วเป็นยังไงบ้าง

คุณผู้ชมเราก็พยายามจะตามอาการคุณตาให้ว่าเป็นยังไงนะคะ
เราถามไปที่ตำรวจที่คุณตาไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ
แต่สุดท้ายคือติดต่อคุณตาท่านนี้ไม่ได้
พอตำรวจบอกแจ้งเรียบร้อยแล้วแกไปทำฟันก็หายไปเลย

คุณตาอยู่ที่ไหนยังไงแจ้งข่าวกลับทางตำรวจหน่อย
คือเข้าใจคุณตาบางทีผู้ใหญ่หลายท่านจะกลัวหมอฟัน

อะไรอย่างนี้จะกลัวหลายคนกลัวต้องมีคนไปเป็นเพื่อน

ใช่ไหมหายปวดฟันแล้วกลับไปบ้านหัวเราะสบายใจ

ยังไงบอกตำรวจเขาหน่อยกันแล้วกัน